พาคุณผู้ชมไปดูที่โคราชกันหน่อยค่ะเพราะว่าญาติเนี่ยเขาบอกว่าชายคนนี้นะคะ
เป็นชายที่แบบชอบเอาควายออกไปเลี้ยงตามทุ่งนา หายตัวไปแบบปริศนาแล้วหายไปนาน ค่ะ
ออกไปเนี่ยไปตอนฝนตกด้วยนะคะสุดท้ายตามหาจนไปเจอว่ากลายเป็นศพซะแล้ว
เขาไปตรวจสอบเหตุค่ะว่าพบคนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณทุ่งนาหมู่เจ็ดนะคะ
ไปเจอศพของนายชมพลอยกระโทกอายุหกสิบหกปีสภาพเนี่ยนอนหงายเสียชีวิตนะคะ
อยู่ใต้ต้นไม้กลางทุ่งนาใส่เสื้อยืดแขนยาวสีเหลือง
กางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็สวมหมวกสีเขียวด้วยนะคะ
สวมแว่นสายตาค่ะและใกล้กันกับศพเนี่ย
ยังไปเจอถุงปลาช่อนนะคะประมาณสักสามกิโลกรัม
รองเท้าฟองน้ำแล้วก็มีถุงกระเป๋าสะพายหลังแบบนักเรียนเหมือนเป้ค่ะ
แล้วก็มีแหวางอยู่ใกล้กันกับศพด้วย
เพื่อนบ้านเขาเล่าแบบนี้ว่าตัวในชมเนี่ย
ออกมาเลี้ยงควายที่ทุ่งนาแล้วตอนที่เขาออกมาตอนนั้นน่ะ
ฝนมันก็ตกหนักแต่เห็นผิดสังเกตว่า
ทำไมในชมเนี่ยถึงหายไปนาน
ญาติก็เลยออกตามหาค่ะดันไปเจอฝูงควายค่ะ
ที่ในชมเอาออกมาเลี้ยงคือฝูงควายมันผูกเอาไว้
ห่างจากจุดพบศพประมาณสักสองร้อยเมตร
จนกระทั่งค่ะในเลื่อนด่านกระโทกนะคะ
ซึ่งจริงก็เป็นญาติกันด้วยก็เป็นกลุ่มคนเลี้ยงวัวด้วย
เขาบอกว่าเขาเห็นเห็นเหมือนมีแสงเนี่ยมันแว๊บออกมาจากกระเป๋า
เดินเข้าไปดูปรากฏไปเจอศพของนายชมนอนอยู่ตรงนั้น
เชื่อว่านายชมเนี่ยน่าจะตากฝนเป็นเวลานาน
อาจเกิดอาการหนาวจนช็อกไปค่ะ
แล้วอากาศมันค่อนข้างเย็นด้วย
ที่สำคัญ ตัวในชมเขามีโรคประจำตัวนะคะ
เป็นโรคหัวใจตีบแล้วก็กินยารักษาเป็นประจำ
ตำรวจเนี่ยส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลค่ะ

ญาติเขาก็ไม่ติดใจการเสียชีวิตค่ะ